คือรถรับจ้างในลักษณะแบบนี้นะคะก็คือบางทีผู้โดยสารก็กลัวคนขับว่าคนขับจะทำร้ายหรือเปล่า ครับ
บางทีคนขับเองก็ต้องกลัวผู้โดยสารเหมือนกันว่าเขาจะทำอะไรไม่ดีหรือเปล่า
หลายประเทศเลยมีที่กั้นถ้าเกิดเป็นรถรับจ้างอะไรแบบนี้นะ
เขาบอกว่าเรื่องราวนี้เกิดขึ้นกับลูกชายของตัวเอง
ตอนขับเนี่ยก็พยายามที่จะวางแผนเพราะว่าตอนถูกทำร้ายเนี่ยนะ
ก็ถามว่าทำร้ายทำไมคนที่ทำร้ายบอกว่าเป็นหนี้อยู่สองแสน
ก็เลยบอกว่าพาไปส่งโรงพยาบาลสิเดี๋ยวกดเงินให้เดี๋ยวถอนเงินให้
เขาก็เลยพาไปโรงพยาบาลกันเนี่ยนะคะ
คือคุณพ่อที่เขาแชร์เรื่องนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นลักษณะของการชิงทรัพย์
คนขับต่อสู้วางแผนให้ผู้ร้ายขับรถพาไปส่งโรงพยาบาล
แล้วก็มาเฝ้าอยู่ด้วยเพราะว่าอยากจะได้เงิน
คนเจ็บกระซิบบอกญาติให้รีบแจ้งตำรวจจับ
ระหว่างย้ายโรงพยาบาลตัวคนร้ายยังนั่งรถพยาบาลประกบกับคนเจ็บไปด้วย
ทำให้ญาติคนเจ็บก็พยายามประสานให้ตำรวจสกัดจับ
แต่พอตำรวจไปถึงบอกว่าไม่ใช่เหตุซึ่งหน้า
ญาติคนเจ็บทำร้ายร่างกายผู้ต้องหา
แล้วจับมาส่งตำรวจสนประชาชื่น
แล้วก็มีการส่งตัวต่อไปที่สพปากเกร็ด

เขาบอกว่าเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับคนขับแกรปคาร์
ขอให้ดำเนินคดีกับคนที่ก่อเหตุให้เร็วที่สุด

คืนวันศุกร์ที่สามคนร้ายเรียกให้ไปรับแถวคลองประปา
ไปส่งเมืองทองพอไปถึงที่เปลี่ยวล็อกคอแทงเลย
ใช้มีดพกแทงเข้าที่หัวหูที่หน้าสู้กับมันไปจนถึงเบาะหลัง
เลือดออกจนหมดแรงก็กัดฟันคุยกับคนร้ายว่าต้องการอะไรคนร้ายบอกเป็นหนี้สองแสนลูกชายก็เลยบอกว่าเดี๋ยวโอนเงินให้แต่ต้องไปส่งโรงพยาบาลก่อน

ขับรถไปที่โรงพยาบาลเกษมราชประชาชื่น
แต่คนร้ายตีเนียนบอกว่าเป็นญาติคนเจ็บ
พาคนเจ็บมาส่งโรงพยาบาล

เพื่อให้ไปเซ็นในเรื่องของการผ่าตัด
พ่อบอกว่าไปถึงโรงพยาบาลเกือบเกือบตีหนึ่ง
ขอย้ายไปโรงพยาบาลสิรินทร
ซึ่งลูกชายมีบัตรสามสิบบาทที่นั่น
ระหว่างที่ทำเรื่องคนร้ายอยู่กับคนเจ็บ
อยู่กับลูกของพ่อเนี่ยตลอดเวลา
พ่อบอกว่านึกว่ามันคือเพื่อนที่มาช่วยลูกจริง
แต่ลูกชายแอบกระซิบกับแฟนว่าไอ้คนนี้คือคนแทง
แฟนลูกชายเลยกระซิบกับลูกสาว

เขาก็ส่งตำรวจพื้นที่มาคือพื้นที่สอนอประชาชื่น
นาทีผ่านไปรถโรงพยาบาลเกษมราช
เอาลูกชายไปส่งที่โรงพยาบาลสิรินทร

ก็มีคนร้ายนั่งรถพยาบาลไปด้วย

พ่อบอกว่าก็บอกตำรวจไปว่าคนร้ายอยู่ในรถวอสกัดจับเลย

พ่อก็โทรบอกลูกชายคนโตว่าล็อกคนร้ายเอาไว้ก่อนนะ

พ่อบอกก็โทรแจ้งสอนออุดมศุกร์อีก
กว่าจะมาเป็นชั่วโมง
ตำรวจก็บอกว่าไม่ใช่เหตุซึ่งหน้า
ก็ต้องจับตัวคนร้ายจนเอาไปโรงพักให้ได้อะแล้วก็ประสานกับทางสนประชาชื่นสนอุดมสุขก็เอาคนร้ายไปส่งที่สนประชาชื่นก็ให้ร้อยเวรสนประชาชื่นสอบปากคำลูกชาย
สอบปากคำคนร้ายแล้วก็บอกว่าอ้าวเรื่องมันเกิดขึ้นที่เมืองทอง

ทอดมากตอนนี้ก็ฝากขังที่ศาลนนท์นะคะ
รอให้ผู้บาดเจ็บเขาอาการดีขึ้นก็จะสอบปากคำต่อไป
นักข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปนะคะ
ไปพบกับนายคัมภีร์เคลือลิ้นจี่หรือเกมลูกชายของพ่อที่โพสต์เรื่องนี้ค่ะ
เกมก็บอกว่าคนเจ็บยังอยู่ที่โรงพยาบาลสิรินทรนะเย็บตั้งห้าสิบเข็ม
คุณเกมก็บอกสั้นว่าตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วก็เวียนหูบ้างถ้าเกิดลุกขึ้นมานั่ง
แต่ว่าโชคดีตอนเกิดเหตุพอมีสติหลอกจนคนร้ายหลงเชื่อแล้วก็พาไปส่งโรงพยาบาล
ก็เลยรอดชีวิตเพราะว่าไม่อย่างนั้นไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น
ก็เล่าเหตุการณ์บอกว่า จากคำบอกเล่าของลูกเนี่ยนะ
คนร้ายแทงเขาที่คอแทงเขาที่หูแทงเขาที่หน้าของลูกหลายแผลเลยนะคะ
ฟังเสียงคุณพ่อของคนเจ็บหน่อยค่ะ
โรงพยาบาลโทรหาผมเที่ยงคืนกว่าว่าลูกคุณโดนทำร้ายอะไรผมก็มาประมาณตีหนึ่งพอมาถึงเนี่ยไอ้คนนี้มันก็ยืนคุมลูกผมอยู่แล้วบอกเป็นเพื่อนช่วยเกมโดนจี้ที่แถวไปลงไฟแดงอะไรก็ว่าไป เขาเขามูฟไปหมดแล้ว อ่า แต่ว่าแฟนของลูกชายผมเนี่ยมันขนาด เแปลว่าทุกอย่างนี่คือ เอาว่าเป็นญาติเป็นญาติของ คนบาดเจ็บ ตียงนอนจะมีสองข้างเนาะซ้ายขวาคนร้ายมันยืนซ้ายนี่มันยืนขวา
ระหว่างที่นี่มันเผลอเนี่ยไอ้ลูกชายมันก็สะกิดไอ้เนี่ย
สะกิดแฟนว่าไอ้คนนี้คือผู้ร้าย

แต่แต่ระหว่างระหว่างที่เราผมก็โทรเรียกหนึ่งเก้าหนึ่ง

เพราะว่ามันแทงเนี่ยเท่าที่ดูหูขวามันเจ็บมาก
แต่ผมว่ามันน่าจะแทงมือนี้เพราะรูนี้มันจะติด
มันโดนหูนี้โดนหูนี้โดนปากเนี่ย
ก็คาดว่ามันต้องแทงสวนอย่างนี้แล้วล็อกอะ
แล้วก็มาปาดคอเนี่ยเพราะลูกชายใช้มือขวา
มันก็จะรูดรูดปุ๊บเนี่ยสี่ห้านิ้วเนี่ยไปหมด
แล้วลูกชายก็พลิกบอกพลิกตัวแล้วกลับมาต่อยกับมันเนี่ย
พลิกทางเบาะนี้ อ่า มาคุกกันอยู่ตรงนี้ มาคุกอย่างนี้
ลูกชายบอกเลือดออกมากแล้วหน้ามันเริ่มมืดแล้วให้ไม่ไหวแล้ว
ก็เลยตัดสินใจพูดคุยกับมัน

ทีมข่าวของเราก็โทรศัพท์ไปสอบถามพนักงานสอบสวนเจ้าของคดี
พื้นที่ก็คือสพปากเกร็ดนะคะ
ก็ให้ข้อมูลบอกว่าตอนนี้คนร้ายที่ก่อเหตุ
ก็ยังอยู่ในอาการหวาดกลัวจากการกระทำความผิด
แล้วก็ให้การวกวน
ตำรวจบอกว่าอยู่ระหว่างรอผลตรวจจากคุณหมอ
ว่าคนร้ายเนี่ยมีอาการผิดปกติทางจิตหรือเปล่า
ยังถูกฝากค้างอยู่ที่ศาลจังหวัดนนทบุรี
แล้วก็ไม่มีญาติมาติดต่อขอพบ
ไม่มีการมาติดต่อขอประกันตัว
ตัวพ่อที่โพสต์ก็บอกว่าที่คนร้ายไม่หนีเนี่ย
ก็สังเกตหน้าของคนร้ายเหมือนกับเป็นคนโรคจิตนะคะ

ก็เลยเหมือนกับว่าไม่กลัวอะไรเลยอะนะคะ
ก็ตอนนี้ก็ที่โพสต์เอาไว้บอกว่าก็เป็นการเตือนภัยด้วย

พอมันไม่ใช่เหตุซึ่งหน้าบางทีมันก็ยากที่จะควบคุมตัวนะตอนนั้น